นี่แหละค่ะแล้วก็เมื่อคืนนี้หลังจากที่เกิดเหตุ
ทีมค้นหาก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
จนกระทั่งถึงเช้าเลยประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง

เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของกระแสน้ำที่มีการไหลวน
แล้วก็เป็นอุปสรรคในการค้นหา
ก็เลยมีการประกาศยุติในการค้นหาชั่วคราว

หากันจนฟ้าสว่างเลยนะคะถึงได้ยุติ

เรือพาณิชย์เริ่มมีการเดินทางกัน

ก็เลยต้องสับเปลี่ยนกำลังเพื่อที่จะวางแผนในการค้นหาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จนกระทั่งตอนแปดโมงเช้ากับอีกยี่สิบห้านาที
กู้ภัยทางน้ำของมูลนิธิร่วมกระตันยูปฐุมธานี
ก็มีการสับเปลี่ยนกำลังกับชุดประดาน้ำเมื่อคืน
ค้นหาต่อค่ะ นะคะลักษณะการค้นหาเนี่ย ครับ
เป็นการค้นหาจุดใต้น้ำประมาณสิบหกเมตร
เป็นทางขวางต่อตัวคล้ายกับอวนแล้วลากขึ้นไปทางเหนือ นี่ฮะ
ตามทิศทางการไหลของน้ำในช่วงเช้านะคะ
ต่อตัวลากกันไปนะคะเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
กองทัพเรือมาร่วมด้วยค่ะส่งกำลังร่วมปฏิบัติการค้นหา
ส่งเรือลาดตระเวนสองลำพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ประดาน้ำ
กองทัพเรือคือหน่วยซิลนะคะส่งหน่วยซิลมาสี่นาย
พร้อมอุปกรณ์ดำน้ำมาสนับสนุนภารกิจนะคะ ก็หากันตั้งแต่ปากเกร็ดไปจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา
นะคะมีการแบ่งงานกับทีมนักประดาน้ำของทางกู้ภัยอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ช่วงบ่ายคุณผู้ชมได้มีการประชุมวางแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อปฏิบัติภารกิจปูพรมค้นหาบนผิวน้ำจากจุดที่มีการพลัดตกนะคะ

ก็คือสะพานพระรามเจ็ดถึงสะพานพระรามห้านะคะ
ตอนนี้ให้กำลังพลตำรวจน้ำและเรือตรวจการนำเรือเร็วขนาดเล็ก
เข้ามาค้นหาอันนี้จะช่วยในพื้นที่แคบนะคะ
ก็จะมีตำรวจประจำเรือ สิบเอ็ด นาย มีนักปฏิบัติการใต้น้ำ
ช่วยกันค้นหาอย่างที่บอกค่ะตั้งแต่สะพานพระรามห้าถึงสะพานพระรามเจ็ด
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกนาย
กำลังทุ่มเท ค้นหากันอย่างต่อเนื่องค่ะ ครับครับ